สวัสดีครับ ขอพูดถึงผู้ว่านรงศักดิ์ที่เป็นผู้ว่าลำปางหน่อย
ท่านเคยเป็นผู้ว่าเชียงรายในช่วงที่หมูป่าติดถ้ำ ท่านให้ข้อคิดดีมาก
ผมคิดว่าคนทั้งประเทศเนี่ย ได้ฟังแล้ว ก็ควรจะคิดตาม
ท่านบอกว่าหมูป่าติดถ้ำสิบสามวัน
ไม่มีอาหารมีแต่น้ำจากซอกหิน ไม่มีทีวีดู
ไม่มีที่นอนนุ่มให้นอน ไม่มีมือถือเล่น
ไม่มีอะไรทั้งนั้น แต่ก็อยู่กันได้แล้วก็ผ่านไปได้
แล้วทำไม คนที่จะยอมกักตัวตัวเองอยู่บ้าน สองอาทิตย์สิบสี่วัน
ทำไมจะอยู่ไม่ได้ อาหารการกินก็พร้อม
โทรทัศน์ก็มี มือถือก็มี ไวไฟก็มี ที่นอนก็มี
จะทำอะไรต่ออะไรอยู่ในบ้านมีทั้งนั้น
เออแล้วทำไม ทำไมถึงกักตัวเองไม่ได้

เป็นข้อคิดที่ดี ส่วนเรื่อง
ขีดเส้นใต้ที่ถามมาสองสามวัน ว่า เราจะบริหารจัดการ
กับการตั้งรับสู้กับโควิด เราต้องมีเงินครับ
ถ้าเราไม่มีเงิน มันก็ด๊อกแก๊กอยู่แค่นี้
มีเงินเข้ามาทำอะไรได้คล่องตัวกว่านี้เยอะ
ในที่สุดนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์
ได้ มี ความคิดความเห็นมาตรการชัดเจนแล้วว่า
จะดึงงบประมาณออกมาจากทุกกระทรวง มาโปะไว้ในงบกลาง
ทุกกระทรวงเนี่ย เอาเบื้องแรกเลยง่ายๆตัดมา สิบเปอร์เซ็นต์
ได้อยู่เท่าไหร่ไม่รู้ตัดมาสิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยยอดรวมของงบประมาณ สามจุดสอง ล้านล้าน
ตัดมา สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ สามแสนสองหมื่น ล้าน อ้าวเยอะนะครับ
สามแสนสองหมื่นล้าน แต่ว่าตอนนี้
ยังไม่ระบุว่า สามแสนสองหมื่น ล้านเนี่ยจะเอาไปใช้ทางไหนยังไง
แต่ว่าแน่นอนล่ะเอามาแก้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องโควิด
เอามาสู้กับโควิด แต่ที่ผมย้ำมาตลอดก็คือว่า
เรื่องอื่นไม่สำคัญ เท่ากับเอามาจัดการเรื่อง
อุปกรณ์เครื่องมือแพทย์ให้หมอให้พยาบาล
เขาได้ใช้อย่างสะดวกอย่างเต็มที่
ฉะนั้น มันจะมีปัญหาในทางปฏิบัติไหม
เรื่องดึงงบประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ออกมาเนี่ย เมื่อวานนี้
รองนายกสมคิด ท่านบอกไม่มีปัญหาหรอกครับ
ตอนนี้เนี่ยสำนักงบประมาณ บอกว่าถ้าจะเอาออกมาอย่างนี้
ต้องใช้เป็นพระราชบัญญัติงบประมาณ ออกเพิ่มเติมมา
แต่ว่าในทางการเมืองในเชิงบริหาร เรื่องด่วนแบบนี้
เขาจะออกเป็นพระราชกำหนด เพราะพระราชกำหนด
ไม่ต้องเอาไปผ่านสภา ออกมาฝ่ายบริหารใช้ได้เลย
แต่ใช้ไปสักพักหนึ่งสภาเปิดขึ้นมา
ค่อยเอาพระราชกำหนดที่ประกาศใช้ไปแล้วเนี่ย ไปขอความเห็นชอบจากสภา
เมื่อสภาเห็นชอบพระราชกำหนดตัวนั้นก็กลายเป็นพระราชบัญญัติ
ถูกต้อง อันนี้ไม่มีปัญหา สถานการณ์ขณะนี้ออกมาเป็นพระราชกำหนดก่อน
ประกาศใช้ได้เลย แล้วพอถึงเข้าในสภา
เพื่อจะทำให้เป็นพระราชบัญญัติว่ากันสามวาระรวดได้เลย
ผมว่าไม่มีสอสอพักการเมืองไหนที่ไม่เห็นด้วย
ฉะนั้นเรื่องนี้ก็หมดไปอีกเรื่องหนึ่งคือ
รัฐบาลทำแล้ว ดึงงบประมาณออกมา สิบเปอร์เซ็นต์
ทางการแพทย์ ที่เขากำลังขาดแคลนเนี่ย
เราจะเอายังไง โดยเฉพาะหน้ากาก เอ็น เก้าห้า
มีคำอธิบายจากคุณหมอสุขุมกาญจนพิมาย ปลัดกระทรวงสาธารณสุข
ท่านอธิบายว่า ไอ้หน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า ที่ใช้ในห้องฉุกเฉินเนี่ย
แต่สำหรับผู้ป่วย ที่อยู่ในเฝ้าติดตามอาการอันนี้ใช้แล้วน้อยหน่อยคือห้าชุดต่อวัน
แล้วที่ถามกันว่า ทำไมทุกโรงพยาบาลบ่นกันเรื่องขาดแคลน
ประหลัดอธิบายอย่างนี้ครับ ตั้งแต่วันที่เจ็ดถึงวันที่ยี่สิบแปดมีนาที่ผ่านมา
กระทรวงได้จัดสรรหน้ากากออกไปแล้ว หนึ่งแสนแปดหมื่นสามพันเก้า
ชิ้น แบ่งเป็นโรงพยาบาลในสังกัดสาธารณสุข หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบ ชิ้น
โรงพยาบาลนอกสังกัดกระทรวงสาธารณสุข สามพันสองร้อยสามสิบ ชิ้น
โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยต่างๆ สองพันหกร้อยเก้าสิบ ชิ้นโรงพยาบาลเอกชน หนึ่งพัน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสิบ ชิ้น
และโรงพยาบาลสังกัดกทม หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ
ชิ้นน้อยมากครับ น้อยมาก แล้วลองฟังต่อที่ท่านบอกว่า
หากคาดคะเนว่ามีผู้ป่วยหนึ่งหมื่นคน เราต้องใช้ห้าแสนชิ้น
หรือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ชิ้นต่อวัน ทำให้มีการติดต่อหาแหล่ง
ที่จะถึงนี่แหละ แล้วก็มันยังไม่แน่ว่าจะได้ตามจำนวนที่
เดือนละหนึ่งแสนชิ้น นำเข้ามาจากจีนอีกแสนสี่สี่แสนชิ้น แล้ว
จะมอบให้องค์การเพศรัชกรรมไปบริหารจัดการ ทั้งนี้เนี่ย
ปัจจุบันมีคงคลังในโรงพยาบาลสังกัดอยู่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ชิ้น และ
ที่องค์การเพศสัตว์อยู่ ห้าหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ชิ้น นี่ท่านแจกแจงละเอียด
เลยนะเพราะว่ามีคนสงสัยไง ว่าเอ๊ะทำไมไปอยู่ที่ไหนทำไม
ตอนนี้เรากำลังเร่งดำเนินการ อ้าวแล้วที่มีคนถามที่ผม
บริจาคมาล่ะอยู่ที่ไหนกันครับ ท่านประหลัดตอบมาว่า
จะกระจายให้กับภาคเหนือที่มีปัญหาฝุ่นละอองรวมทั้งชุด
ต่างๆและหน้ากากอนามัย จะได้กระจายไปตามที่ต่างๆและสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ทีนี้ถามกันอีกว่าที่สงสัยกันในโลกออนไลน์ ว่าแต่ละโรงพยาบาลเนี่ย ถูกบีบ
ไม่ให้บอกว่าขาดแคลนถูกบีบไม่ให้รับบริจาค มันเกิดอะไรขึ้นทำไมเป็น
อย่างนั้น ท่านประหลัดหมอสุขุมบอกว่าก็ยังเห็นเขารับกันอยู่นี่ครับ
ก็ต้องดูว่าที่ไลน์บอกกันว่าถูกบีบไม่ให้รับนั้นมาเรื่องอะไร ถ้าท่าน
ขาดแคลนจริงก็ต้องแก้ปัญหาในภาพรวม หากวันนี้ขอบริจาคแล้ว
ได้อุปกรณ์ไม่ตรงกับความต้องการหรือได้ของมาแล้วของไม่มี
คุณภาพเราจะทำยังไงก็ต้องช่วยกันแก้ฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยคือการ
เคลียร์ชี้แจงข้อเท็จจริงที่ผมขีดเส้นใต้ถามไปเมื่อวาน
ทีนี้ก็เหลือแต่ว่า เมื่องบประมาณกระทรวงต่างๆดึงมาเป็น
งบกลางได้แล้วเนี่ย การใช้งบในการจัดซื้อจัดจ้างนี่ก็เรื่อง
หนึ่งที่ต้องกำชับว่า อย่าให้เป็นปัญหาอย่าให้เป็นอุปสรรค อย่า
ให้ไปติดขัด อย่าให้ต้องรอกันนาน อย่าเอาระเบียบการจัดซื้อ
จัดจ้างมาครอบ แล้วก็ขยับอะไรก็ไม่ได้อันโน่นก็ช้าอันนี้
ก็ช้าคนเขารอใช้กันอยู่นะครับ คนเขาจะเป็นจะตายกัน
อยู่แล้วไปไปนั่งคอยดูว่าอันนี้จัดซื้อจัดจ้างถูกระเบียบ
สำนักนายกหรือยังถูกระเบียบของกรมบัญชีกลางหรือยังผิด
เงื่อนไขตรงไหนหรือเปล่าโอ้ถ้าอย่างนี้ตายกันหมด ผมถึง
บอกว่าในภาวะอย่างนี้ เราต้องใช้วิกฤตให้เป็นโอกาส คน
ทั้งประเทศตอนนี้เขาเห็นใจหมอนะครับ ใครมาทำอะไรให้
ขัดขวางไม่ให้หมอทำงานสะดวก ให้เป็นปัญหากับหมอ คนเขา
ไม่ยอมนะครับ อย่าไปล้อเล่นนะครับ ว่าอารมณ์คนณขนาดนี้
เนี่ยเขาเห็นใจหมอ อะไรก็ตามแต่ ที่หมอเขาบ่น หมอเขา
ต้องการ แล้วมาขัดขวางกันเนี่ยไม่ได้ฉะนั้นวันนี้ก็ถือ
ว่านายกรัฐมนตรีได้ตัดสินใจในระดับหนึ่งที่ผมคิดว่า
จะทำให้เงินที่จะเอาไปสู้รบปรบมือกับโควิดเนี่ยคล่องตัว
ขึ้น อะวันนี้ก็ นี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็ง
วันนี้คงต้องรอดูนายกรัฐมนตรีประชุมคอรมอลด้วยใช่ไหม
อาจารย์ฮะ ครับก็ต้องดูรายละเอียดเอามาสมมุติได้มาสักแสน
แสนกว่าล้านเนี่ย เอาไปทำอะไร แต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดต้อง
เอาไปสู้กับโควิด อย่าเอาไปทำอย่างอื่นครับอย่าฉวยใช่ค่ะ